มาดูกันต่อนะคะกับหนังอีกเรื่องเป็นดราม่านะคะ

ทำไม่ตรงไม่ตรงปกมีบางจงบางจุดน่าจะเน้นความสามัคคี
เมื่อวานมีแบบช็อตที่คนแบบว่าแชร์ในโซเชียลเยอะมากนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่แจ๊กกะลีนก็ไปเจอนักดำน้ำตัวจริงเลยนะคะ
ไปฟุตฟิตฟอร์ไฟกับเขานะคะ คุณจิมวานี่ค่ะ ซึ่งวันที่เขามาเปิดตัวเนี่ย
เขาก็มาเปิดเผยความรู้สึกเลยเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง
ถามไทยนะคะฟุตฟิตฟอร์ไฟถึงความรู้สึกในการร่วมงานครั้งนี้
ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ Speak English กันนิดนึงค่ะ

แต่ชีวิตจริงนางทำอะไรรู้ไหมคะช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ โอ้ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ เออน่ารักเนาะกลัวคนด่าไหมว่าเฮ้ยมาเล่นแล้วมันไม่เห็นเหมือนเลยอะไรเงี้ย เอาแต่ติดถ้ำเหมือนนะพี่ เราตีโจทย์ว่าเราติดถ้ำ
ใช่มีตอนถ่ายมีทั้งเซตแล้วก็ไปถ้ำจริงด้วยครับ
มีคาดหวังไว้บ้างครับพี่คือเราอยากรู้ว่าเราเล่นแล้วมันเป็นยังไง
มีช่วยแม่บ้างครับช่วยแม่ขายข้าวมันไก่บ้าง
แล้วก็แบบมีแคสงานโฆษณาบ้างครับ
ผมก็เป็นเด็กเสิร์ฟผมเป็นเด็กเสิร์ฟเสิร์ฟ
แม่แม่จะเป็นคนสับเขาไม่ชอบให้ผมสับ
คือไม่ทันใจเขา